ถ้าเกิดใครอยากไปเที่ยวทะเลดิฉันก็มีอีกหนึ่งสถานที่มาแนะนำไปพักผ่อนหย่อนใจกันหน่อย
ช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวทะเลให้มันเย็นฉ่ำอุรากันหน่อยค่ะ
ไปที่แหลมตะโนดเกาะลันตาบอกเลยว่าที่นี่สวยมาก
จริง จริงๆคุณไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ไก่ล้านตัว
จังหวัดกระบีเดี๋ยวจะพาไปสัมผัสอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ
เป็นแบบทางธรรมชาติที่ทะเลยังคงมีความอุดมสมบูรณ์มากแล้วสวยงามไม่แพ้ที่ไหนในโลกแน่นอน
นี่นักท่องเที่ยวเริ่มแห่มาเที่ยวกันเยอะขึ้นแล้วนะคะมาชมความสวยงามกันมากมาย
ไฮไลท์ของแหลมเนี่ยค่ะอยู่ที่จุดชมวิวบนเนินปลายแหลมเนี่ยคุณ
ที่มองลงมาแล้วจะเห็นความสวยงามของผืนน้ำทะเลเขียวคราม
แล้วก็วิวของเกาะแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะคะเป็นจุดที่ตั้งประพาคารใช้เป็นหอสำหรับส่องไฟให้กับชาวเรือในยามค่ำคืน
แต่ตอนนี้กลายเป็นจุดชมวิวแล้วเป็นจุดเซลฟี่ค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาจะนิยมเดินขึ้นมาถ่ายภาพคู่กับวิวสวยบนนี้กัน
อกจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ที่จุดชมวิวบนเนิน
เราจะเห็นแนวหาดสองรูปแบบ
ฝั่งหนึ่งจะเป็นหาดหินคุณ ที่มีก้อนหินสวยงามอยู่ตลอดแนวชายฝั่งแบบนี้
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหาดทรายขาวละเอียด
คือจะเห็นสองแบบเลยอันนี้เป็นหินเยอะสวยงามมากนะคะ
ก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวชมกันเยอะมาก
แล้วก็เก็บก้อนหินจากบนหาดมาตั้งเรียงกันแบบนี้คุณ
เรียงขึ้นมาเป็นเจดีหินขนาดเล็ก
กลายเป็นภาพที่แปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
คือดิฉันเคยไปที่พวกเกาะหินงามหรืออะไรแบบนี้
เขาก็จะมีคนเอาหินมาเรียงกันไว้

ก็เรียงกันเอาไว้ถ้าเกิดใครเรียงหินแล้วไม่ล้มก็จะได้กลับมาใหม่หรืออะไรแบบนี้
หรือว่าจะได้พบรักหรือจะรักกันอะไร แล้วแต่จะอธิษฐานไป
ถูกต้องนะคะเป็นไงคุณผู้ชมเห็นแล้วน่าไปไหม

อยากจะไปถ่ายรูปสวยๆคือเบื้องหลังเป็นแบบประภาคารมีจิ้วเก่ามีทะเลสวย
มองเห็นวิวกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะใครอยู่บ้านเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากันเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวรีบไปเที่ยวที่นี่กันเลยสำหรับใครที่จะมาพักผ่อน
เติมความสดชื่นให้ร่างกายนะคะ
อยากให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ในดวงใจของคุณ
จะให้ไปจริงๆจังหวัดกระบี่เนี่ยมันมี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีเกาะมีแบบหาดทรายสวยๆให้ไปเที่ยวกันอีกเยอะมีจุดดำน้ำชมปะการังสวย โอ้
มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาก

เขาคงความเป็นธรรมชาติเอาไว้สูงมาก
ถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
แต่ว่าก็ยังสวยงามตามธรรมชาติอยู่

ท่องเที่ยวคนในพื้นที่เองก็ช่วยกันดูแลอนุรักษ์กันด้วย
เพราะฉะนั้นอยากให้สวยแบบนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลต่อไป